ทีนี้มาดูอีกหนึ่งภัยสังคมลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
มีคนร้ายค่ะบุกงัดเข้ามาในบ้านเช่า
คือน้องนักศึกษาชั้นปวชปีที่สามเป็นผู้หญิงเขาเช่ากันอยู่สองคน
ปรากฏว่าช่วงวันศุกร์เพื่อนกลับบ้านก็เลยน้องต้องอยู่คนเดียว
คนร้ายบุกเข้ามานะคะวันศุกร์เลยมางัดก่อนตอนแรกเนี่ยเธอบอกว่าเธอตื่นนะคะ
เสร็จปุ๊บคนร้ายหนีไปหลังจากนั้นคืนวันเสาร์มาอีกค่ะน่าจะเป็นคนเดิม
ครั้งนี้เข้ามาบีบคอเธอแล้วเอาเงินสดของเธอไปได้แปดร้อยบาท
ทีนี้ก็เลยต้องร้อนถึงตำรวจแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชค่ะไปตรวจสอบแบบนี้นะคะไปหาหลักฐาน
จุดเกิดเหตุก็คือภายในบ้านเช่าสองชั้นริมถนนประตูขาว
หลังจากที่คนร้ายบุกเข้าไปก่อเหตุชิงทรัพย์ผู้เสียหายเนี่ย
เป็นน้องนักเรียนหญิงอายุสิบแปดปีเป็นนักศึกษาชั้นปวชปีที่สาม
สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งเธอเล่าบอกว่าเช่าบ้านหลังนี้อยู่กับเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
วันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อนเดินทางกลับบ้านต่างอำเภอ
ก็เลยเหลือเธอเพียงคนเดียวตามลำพังกระทั่งตีสามของคืนวันศุกร์
คนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างบอกรูปภัณฑ์สันธารกันหน่อยนะ
รูปร่างผอมสูงปีนระเบียงเข้ามาชั้นสองพยายามที่จะงัดประตูห้องนอนเข้ามา
เพราะดีมากครั้งแรกที่ก่อเหตุเธอตื่นขึ้นมาได้ตื่นขึ้นมาทันและเปิดไฟ
คนร้ายรู้ตัวแล้วก็เลยหลบหนีไปได้วันต่อมาคืนวันเสาร์อีกก็ยังไม่หยุดนะ
ยังไม่หยุดค่ะคนร้ายรายเดิมปีนระเบียงขึ้นมาก่อเหตุอีกครั้ง
งัดประตูเข้ามาบีบคอเธอเลยบีบคอเธอเสร็จปุ๊บเอาเงินไปได้แปดร้อยบาท
ข่มขู่ด้วยนะคะอย่าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความนะอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจนะ
ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะเอาเรื่องเดี๋ยวจะกลับมาอีกแล้วจะตามราวีไม่เลิก
เขาก็กลัวสิแต่น้องคนนี้บอกว่ากลัวก็แจ้งความอยู่ดี
เพราะก็ต้องให้ตำรวจมาดูหน่อยนะคะรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายค่ะ
สวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าค่ะคุณผู้ชมฟังเสียงผู้เสียหายเล่ากันหน่อยค่ะ
พอดีว่าวันนั้นหนูอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็เขาขึ้นมาแบบ
เขางัดประตูขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าเออเอาเหมือนคนรู้จัก

แล้วก็พอไม่กี่วันที่ผ่านมาอีกเขาปีนขึ้นมาอีก

ถ่ายประมาณแปดร้อยพอหนูไม่ให้เขาก็บีบคอ
พอได้เสร็จเขาก็ไปแล้วเขาขู่ว่าเขาจะมาอีก
ถ้าสมมุติว่าหนูบอกคนอื่นหรือว่าแจ้งความเขาจะเอาเรื่องค่ะ
เขาบอกถ้าจับแล้วต้องจับให้หมดถ้าไม่หมดก็เขาจะเอาเรื่อง
อยู่แบบเหมือนคนติดยาพี่แบบเขาอยู่สูงสูงสม
แต่ว่าเขาใส่แม็กปิดปากกับหมวกก็เลยไม่เห็นหน้า

ตอนนี้น้องผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อบอกว่า
อยู่บ้านหลังนี้ด้วยความวิตกกังวลแล้วก็กลัวมาก
เพราะฉะนั้นตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ท่านภูมิกับเองก็เลยส่งตำรวจมาคุ้มครอง

ส่วนเรื่องของคดีความเดี๋ยวต้องไปดู
ไล่ดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่างที่คนร้ายหลบหนี
แล้วก็คาดว่าน่าจะนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ตามกฎหมายได้เร็วนี้นะคะ